ทีมชาติไทยเมื่อประมาณหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาไม่ถึงดีนะคะ
ก็ประกาศรายชื่อ ยี่สิบสี่ ผู้เล่นคนสุดท้ายนะคะ
ในเกมที่จะเจอกับมาเลเซียแล้วก็เวียดนามในช่วงกลางเดือนนี้นะคะ
ซึ่งสาเหตุที่อากิระนิชิโนนะคะ
คือปกติเนี่ยหนึ่งเกมจะใช้ทั้งหมด ยี่สิบสาม คนเท่านั้นนะคะ
เนื่องจากว่าเกมที่จะเจอกับมาเลเซียเกมแรกวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน
ทีมชาติไทยหมดสิทธิ์ที่จะใช้งานเทียทรบุญมาทัน
ไซต์คนสำคัญที่ติดโทษแบนนะคะ
ก็จะส่งรายชื่อ ยี่สิบสาม คนปกติ
หลังจากนั้นนะคะก็จะตัดตัวผู้เล่นใหม่อีกครั้ง
จาก ยี่สิบสี่ คนที่มีอยู่ในเกมที่จะเจอกับทีมชาติเวียดนาม

โดยทั้งหมด ยี่สิบสี่ คนนี้ก็จะเดินทางอยู่กับทีม

ซึ่งในรายชื่อ ยี่สิบสี่ คนนะคะก็มี

ก่อนหน้านี้มีปัญหาอาการบาดเจ็บค่ะ